ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของโจรที่ชอบไปทุบรถ
อันนี้เห็นเป็นระยะนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดนี่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

รถคนดังเป็นรถปอร์เช่เขาก็คงตั้งข้อสังเกตแหละอาร์ม
รถแพงในนั้นก็น่าจะมีของเยอะนะคะ
พ่อของโปรอาร์มนี่นะคะใช้รถยนต์ของโปรอาร์มขับไปรับประทานอาหาร
ในช่วงกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ทำให้ถูกคนร้ายทุบกระจกรถยนต์ปอเช่ของโปรอาร์ม
และได้ทรัพย์สินไปกว่า สองแสน บาทเลยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนนครบานบางเขนค่ะลงพื้นที่
หาข้อมูลติดตามตัวคนร้ายที่ทุบกระจกรถยนต์ปอเช่
รุ่นเขยนสีดำของนายกิรเดชอภิบาลรัฐหรือว่าโปรอาร์ม
นักกอล์ฟชื่อดังนะคะที่จอดอยู่บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ริมถนนเทพารักษ์แขวงคลองถนนเขตบางเขน
คนร้ายนี่ได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดนะคะหลายรายการค่ะ
เงินสดเงินสดไทย เจ็ดหมื่น บาท เงินสกุลญี่ปุ่น ห้าร้อย เยน
กระเป๋าแบรนด์เนมสองใบและเอกสารต่างรวมมูลค่าทั้งหมดนะคะ

กระเป๋าและเงินทองเหล่านี้เป็นของโปรอาร์มนะ

เพราะว่ารถคันนี้จอดอยู่นอกสุดของบ้าน

รถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้โปรอาร์มบอกไม่ค่อยได้ใช้

โปรอาร์มบอกคันนี้ส่วนใหญ่จะไว้ไปทานข้าว
ไปด้วยกันในครอบครัวรถเขยนคันใหญ่หน่อย

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านที่เกิดเหตุรวมถึงร้านที่อยู่ใกล้ด้วยนะคะ

คือไปไม่ถึงเพราะว่าคุณพ่อนี่จอดไว้ไกลที่สุด
ของลานจอดรถร้านอาหารจุดนี้

ประจวบเหมาะกับคน อะไรนะดูแลรถของร้านอาหาร

ลาสองวันเลยไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตำรวจนครบานบางเขนก็รับแจ้งเหตุคนร้ายทุบกระจกรถยนต์
ลานจอดรถหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
โดยมีนายพานุพงศ์อภิบาลรัฐเป็นพ่อของโปรอาร์ม
เป็นผู้ที่ขับขี่รถยนต์คันนี้มา

ขับรถของลูกชายมารับประทานอาหารที่ร้านแห่งนี้
จอดอยู่ที่ลานจอดรถแค่สามสิบนาทีเท่านั้น
พอทานอาหารเสร็จเดินกลับไปที่รถ
สังเกตเห็นว่ากระจกฝั่งขวาหลังคนขับ
หลุดออกมาและไปตกอยู่ที่เบาะหลัง

จึงรีบเข้าไปตรวจสอบภายในพบว่า
ทรัพย์สินที่เห็นมาก่อนหน้านี้ก่อนที่ขับออกมาเนี่ยนะคะ
หายไปก็เลยรีบโทรศัพท์บอกลูกชาย

ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดที่ศูนย์หายนี่เป็นของโปรอาร์ม
จากการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้าย

ในการก่อเหตุก็คือการใช้ไขควงงัดกระจกรถ
และจากการสอบถามพยานในที่เกิดเหตุ

ตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่อไปเพราะว่ากล้องวงจรปิด
ซึ่งอยู่หน้าร้านทั้งร้านที่ไปรับประทานอาหาร

ใช่ค่ะก็เลยต้องตรวจสอบเส้นทางของคนร้าย